ข่าวต่อไปก็ต้องส่งกำลังใจค่ะ
หลายคนก็บอกว่าอาต้อยหายหน้าหายตา

ซึ่งจริงแล้วอาต้อยต้องพักงาน
เพื่อหันไปดูแลตัวเองและเข้ารับการรักษาค่ะ
หลังจากที่ตรวจพบว่าป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่
แต่ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ต้อยได้เดินทางไปร่วมพิธีไหว้ครูและครอบครู
ที่โรงมหรสบหลวงศาลาเฉลิมกรุงนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าอาต้อยดูแข็งแรงมากค่ะ
แล้วก็ดูมีสีหน้าสีตาที่สดใสมากขึ้นด้วยนะคะ
โดยอาต้อยเปิดเผยว่าหลังจากที่ต้องต่อสู้กับมะเร็ง
เกือบสองปีด้วยการให้คีโมมาถึงยี่สิบสองครั้ง
ตอนนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าเซลล์มะเร็งเล็กลงกว่าเดิมมาก

ส่วนตัวตอนนี้สภาพจิตใจของอาต้อยดีมาก
เพราะว่าได้ยาใจที่ดีจากหลานชายตัวน้อยอย่างน้องมีบุญ
ที่ทำให้มีกำลังใจแล้วก็มีพลังในการต่อสู้กับโรคร้ายนั่นเองค่ะ
เพราะว่าอยากจะอยู่กับหลานไปนานด้วย

แต่ว่าตอนนี้ก็ยังให้คีโมอยู่

เดือนละครั้งแล้วก็สามเดือนก็จะไปสแกน
ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างคงที่ไหมหรือว่ายุบลงไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ไม่มากนัก
ปีละสองครั้งนะมันก็ไม่เห็นไงฮะ
ไม่เห็นจนกระทั่งวันหนึ่งซึ่งมันสำลักเลือดออกมา
ก็ใจเสียเหมือนกันนะครับทีแรกก็ใจเสียเหมือนกัน
แต่ว่าพอรู้สึกว่าให้ไปหลายเข็มเนี่ยเราก็มีช่วงที่เราสบาย
มันเริ่มมีช่วงที่เราสบายแล้วก็พอยิ่งยืดออกไป
ต้องสิบวันเดี๋ยวนี้มันเหลือห้าหกวันเราก็ดีขึ้นแล้ว
คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะ ฟังจากเสียงให้สัมภาษณ์ ฟังจากน้ำเสียงสีหน้าสีตาของคุณอาต้อยเนี่ยดูสดชื่นสดใสมากๆเลยนะคะบันเทิงไทยรัฐก็เป็นกำลังใจนะคะอาต้อยสู้ๆแล้วก็เข้มแข็งเพราะว่ากำลังใจดีด้วยแหละ ใช่ค่ะ